ล่าสุดทนายตั้มไปเที่ยวภูเก็ตไงไปพักผ่อน
ก็ไปเจอร้านที่เหมือนกับว่าเขาเปิดเกินเวลา
เกินกฎหมายกำหนดอะครับเป็นเรื่องเลยค่ะทีนี้พอไปแจ้งปุ๊บเนี่ย
เจ้าหน้าที่ลงทางพนักงานเขาไม่พอใจ
พนักงานเอ่ยโรงแรมเอ่ยเขาบอกว่าคุณทำอย่างนี้
คุณเบียดเบียนคนทำมาหากินพวกเราก็ไม่ได้อยากจะเปิดเกินเวลาหรอก
แต่มันคืออาชีพเราต้องอยู่ต้องกินมันคืออาชีพที่เลี้ยงปากท้อง
ลองไปดูเหตุการณ์ช่วงที่มีการประท้วงประท้วงอะไรกันหน่อยแล้ว
ก็ตอนที่ทนายตั้มเนี่ยเขาแบบเหมือนไปแจ้งอะว่าเนี่ยทำไมมันมีสถานบันเทิงเปิดเกินเวลาได้ ครับ คือตอนนี้นะครับมีชาวบ้านที่ป่าตองเนี่ยได้รับความเดือด
มาเยอะมากนะครับว่าเนี่ยที่โรงแรมแห่งเนี้ยนะครับ
เปิดเกินเวลาเปิดถึงตีสามตีสี่ตอนนี้เวลาไหนแล้วนะครับ
ได้ยินเพลงไหมนี่คือเอ่อวันที่สิบหกเดี๋ยวก่อนนะครับ
เดี๋ยวเปิดให้ดูอีกทีนะ วันที่ สิบหก เมษายนตอนนี้ตีสองนะครับ

นี่ค่ะคือคลิปที่นายสิทธาเบี้ยบังเกิดเลขาธิการมูลนิธิ
ทีมงานทนายประชาชนหรือว่าทนายตั้มพาไปทัวร์ สถานบันเทิงของโรงแรมแห่งหนึ่งในป่าตอง
อำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ตเขาบอกข้างในเนี่ยแสงสีเสียง
เปิดให้บริการตามปกติเลยนักท่องเที่ยวก็ไปใช้บริการกันเยอะ
ส่วนใหญ่เป็นชาวต่างชาติและที่สำคัญไม่สวมหน้ากากอนามัยด้วยอืม
นายตั้มมีการโพสต์ภาพบาลากุด้วยนะคะบอกว่าเอ้าผมลองแกล้งสั่งมา
ก็เอามาให้ผมด้วยมันผิดกฎหมายไม่ใช่เหรอ นี่ค่ะ อืม
ทีนี้พอเข้าไปตรวจสอบเรื่องนี้ปุ๊บเนี่ย
นายตั้มเขาก็พูดต้นคลิปแล้วว่ามีชาวบ้านร้องเรียนเข้ามาที่เขา
โรงแรมนี้เปิดเกินเวลาตลอดเลย

หลังจากที่ทนายตั้มโพสต์แฉเรื่องราวนี้ไปนะคะ
พนักงานส่วนหนึ่งของโรงแรมไม่พอใจ
ก็เลยออกมารวมตัวกันชูป้ายประท้วงต่อว่า

เขาบอกว่าไม่มีใครอยากฝ่าฝืนกฎหมายหรอก

เจ้าของโรงแรมเองก็ออกมาเปิดเผยเรื่องนี้นะคะ

เขายอมรับว่าเขาเปิดเกินเวลาจริง
แต่ปฏิเสธว่าเขาไม่ได้ขายบาลากุ
แล้วก็ขอให้ทนายตั้มเข้าใจบริบทของสถานที่ด้วยว่า

และที่เปิดกิจการก็เพื่อปากท้องของชาวบ้าน
ในพื้นที่ที่มีมากกว่าร้อยชีวิต
ส่วนจะต้องถูกดำเนินคดีอะไรยังไงเนี่ย ผมก็ขอให้ปล่อยไปตามกฎหมายก็แล้วกัน นับพันนับร้อย มันอยู่ที่ว่าเราอยู่เมืองไหนถ้าทำบ้านเมืองให้แข็งแรงยังไง มันไม่มีอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์ perfect ผิดก็ว่าไปตามผิดไม่ต้องหนีไม่ต้องอะไรก็
ผิดก็ว่าตามผิดก็ยืนก็เจ้าหน้าที่มาดำเนินคดีก็ว่าไปผิดก็แก้ไขปรับปรุงแต่ให้ผมเลิกทำเศรษฐกิจแล้วก็ท้อแท้เพราะคนไม่กี่คนคงไม่ใช่คนป่าตองแถวนี้ บ้านบ้าน

สู้เพื่อนับพันนับร้อยชีวิตมากกว่า

ก็อยากให้พี่เขาศึกษาแล้วก็การจ้างงาน

แล้วก็เข้าใจบริบทก่อนที่จะโพสต์

หลังจากที่รู้ว่ามีกลุ่มพนักงานมาชูป้ายประท้วงนะคะ

เอามือกุมขมับลักษณะเหมือนปวดหัวภาพนี้ค่ะ

เจอกลุ่มคนภูเก็ตที่เห็นผิดเป็นชอบ
เอาแต่ผลประโยชน์ตัวเองเป็นที่ตั้งโดยไม่สนกฎหมาย

ไม่มีใบอนุญาตและเปิดเกินเวลา

เจ็บอยู่คำเดียวด่าผมไอ้แก่

บอกบางทีคนที่ถือป้าย

ซึ่งคนก็ถามว่าไม่กลัวเหรอทนายตั้ม

เขาขึ้นชื่อนะมีคนมาเป็นแสดงความเป็นห่วง

ผมไม่ค่อยห่วงเรื่องความปลอดภัยเท่าไหร่

หน้าค่าตาอย่างผมถ้าถูกทำร้ายได้

ไม่มีมาเฟียไม่มีอันตราย
ที่ออกมาพูดเพื่อผลประโยชน์ของคนในพื้นที่
แล้วแล้วก็ถ้ามันเกิดแบบนั้นจริง

เสียแน่นอนคงไม่เกิดขึ้นหรอกครับ นี่ทนายตั้มว่าแบบนี้ จริงๆไอ้เรื่องหิวแสงเนี่ยนะของผมทำคดีอะไรมันก็
เป็นคดีตลอดอยู่แล้ว แล้วตอนนี้ผมก็ทำคดีใหญ่อยู่นะครับ ทุกคนก็รู้อยู่เรื่องคดี รองหัวหน้าพรรค ไม่จำเป็นที่จะต้องมาหิวแสงในในจังหวัดนี้ให้เกิดอันตรายกับตัวเองเลยนะครับ เพราะว่าผมก็ต้องยังต้องอยู่ที่ ครับ ครับ
นี่อยู่นะครับได้ต้องทำงานต้องทำอะไรด้วยนะครับมันมันไม่ใช่อยู่แล้วนะครับและการที่เราเราโพสต์ไปหรือทำอะไรไปเนี่ยมันเกิดจากคนที่รับความเดือดร้อนนะครับผมเนี่ยเป็นทนายความที่คนรู้จักเยอะ
แล้วคนก็อยากจะพึ่งพานะครับ

ตั้งนานแล้วไม่มีใครจัดการเลย

ผมก็มาทำเนี่ยจัดระเบียบให้มันดีขึ้น

บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดภูเก็ตบอกว่า
สั่งตั้งคณะกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริง
เกี่ยวกับสถานบันเทิงในโรงแรมที่เปิดเกินเวลาแล้ว

ก็เหตุการณ์เป็นไปตามที่ทนายตั้มระบุทุกอย่างจริง

ดำเนินคดีดำเนินการตามอำนาจหน้าที่
จับกลุ่มผู้จัดการโรงแรมแล้วนะคะ

ส่วนประเด็นเรื่องของการสืบสวนข้อเท็จจริงเนี่ย

รองผู้อำกับการป้องกันและปราบปราม

สารวัตรสืบสวนแล้วก็สารวัตรสืบสวนสอบสวน

ส่วนพรุ่งนี้จะมีหนังสือถึงผู้ว่าราชการจังหวัด

ฝ่าฝืนคำสั่งด้วยนะคะ
ทีมข่าวเราก็สอบถามไปยังทนายตั้มว่ากังวลใจอะไรไหม
ยังถามอยู่ทนายตั้มก็บอกว่าไม่เป็นกังวลขอเดินหน้าสู้เพื่อความถูกต้องต่อไปค่ะ ฮะเพราะว่าผมคิดว่าคน ไม่ไม่กังวลครับ ไม่กังวลเลยครับ เพราะว่าผมคิดว่าคนที่เสียผลประโยชน์เนี่ยนะมันมีอยู่แค่คนเดียวแหละครับ ก็คือคนที่เป็นเจ้าของเจ้าของ
โรงแรมที่นี้ที่เดียวแล้วก็ให้ลูกน้องออกมาถือป้ายนะครับไม่คนอื่นผู้ประกอบการอื่นเขาไม่มาสนใจหรอกครับเพราะเขาทำตามกฎหมายกัน และเขาน่าจะรังเกียจ ครับ ครับ
คนกลุ่มนี้ซะด้วยซ้ำนะครับที่เป็นคนคนเดียวเนี่ยแล้วแต่ทำให้จังหวัดต้องเสียชื่อ